ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วงการบันเทิง
คือก่อนหน้านี้หลายคนซุปตาตัวแม่เนี่ยไปเลี้ยงลูกไง
คลอดลูกมาก็ไปเลี้ยงลูกตอนนี้ลูกเนี่ยโตหมดแล้วนะคะ
ก็เลยกลับมาเล่นละครอีกครั้งค่ะมีหลายคนเหมือนกันนะคะ
คนแรกเลยดีกว่าคนนี้เนี่ยสีสันสร้างสีสันฮือฮามาก
สนั่นวงการจ้ะเป้ยปานวาดไปเลยเป็นไง

หวนคืนตำแหน่งนางร้ายในตำนานค่ะคุณเป้ยปานวาดนั่นแหละ
ตัดสินใจกลับมาสวมวิญญาณนักแสดงอีกครั้งในรอบสิบปีเต็ม
หลังต้องลาจอไปทำหน้าที่คุณแม่เต็มตัวนะคะ
พอลูกชายน้องโปรดลูกสาวน้องปาลินเนี่ยเริ่มโตขึ้นแล้ว
เป้ยค่ะเลยพร้อมกลับมารับงานแสดงอีกครั้งหนึ่ง
ประเดิมเรื่องแรกเลยแล้วกันในรอบทศวรรษค่ะ

ร้ายเองร้ายได้เอง พอแล้ว

ละครเขาไงวานวาสนานะตอนนี้กำลังฉายอยู่นะคะ
พร้อมกับเปิดใจยอมรับว่านี่คือการกลับมาเป็นนักแสดงเต็มตัว
พร้อมแล้วจ้ะสำหรับการกลับมาทำงานในวงการที่ตัวเองรักนะคะ
ก็มีผู้จัดนะมายื่นบทให้หลากหลายคนเลย
เขาบอกว่าเพียบมากแต่ว่าตอนนี้แม่เป้ยเองเราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะจ๊ะ
อยู่ระหว่างการตัดสินใจนั่นเองค่ะ

คือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่านางมีลูกแล้วคือหน้านางแบ๊วตั้งแต่แบบตั้งแต่สมัยเข้าวงการจนถึงตอนนี้
ยิ่งดูอินสตาแกรมยิ่งหน้าใสและแต่งหน้าน้อยยิ่งเป็นเสน่ห์นะ
เออนะคะเจนนี่อลภาษณป้อมเพชรค่ะ
ห่างหายจากหน้าจอไปนานเหมือนกันนะไปทำหน้าที่คุณแม่ให้กับน้องโนล่า
นานถึงสี่ปีเต็มเลยค่ะแฟนเนี่ยบ่นคิดถึงนะคะ
ช่วงเวลาลงตัวค่ะพอเหมาะพอเจาะลูกสาวเนี่ยเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้ว
ก็ถือโครงการแล้วกันฝากลูกแต่คุณพ่อ
เออนะคะก็ออกมาสวมบทเจ๊ดันค่ะ
ประกบกับซุปตาสายเลือดใหม่ของวิกสามนะคะกรัฟคณาวุฒิ
โกยคะแนนนิยมในละครมัดหัวใจเยซุปตา
มีคิวลงจอกระชากเรตติ้งปีหน้านะคะ
แฟนเนี่ยเตรียมเลยเตรียมกดไลค์กดแชร์กันได้เลยกับผลงานนี้
อ่านะคะปิดท้ายค่ะที่อีกหนึ่งคุณแม่ละกัน
สำหรับนางเอกสาวมากกี้ราศี
เออคนนี้ก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะคะ
พักงานแสดงไปทำหน้าที่คุณแม่ให้กับสองฝาแฝดค่ะ
มีก้านะคะแล้วก็มีย่านานเกือบสามปีเต็มเลยนะ
แฟนบ่นคิดถึงแล้วแม่จ๋ากลับมาสักทีเถอะ
ในที่สุดค่ะก็ตกปากรับคำนะคะ

ในละครเรื่องหมามีที่รักค่ะ
เตรียมเป็นคู่พระนางเคมีใหม่นะ
ก็สร้างสีสันให้วงการจอแก้วปีหน้าอีกด้วยนะคะ

สังเกตไหมปีหน้าเนี่ยหรือว่ากระแสช่วงนี้เนี่ยละครออกแนวแบบจิ้นอะไรอย่างนี้
คู่ต่างวัยจะต้องแบบว่าเด็กหน่อยผู้ชายจะต้องเด็กหน่อย
ผู้หญิงก็จะแบบมีอายุหน่อยอะไรแบบนี้มันกำลังมาแม่

น่ะสิอะไรก็เข้าข้างตัวเองหมดแหละ

ว้ายตายเธอแรงมาก หน่อยเออนะคะ
ขวัญพูดแบบนี้แล้วสะเทือนใจ
อายุสามสิบกว่าครบเครื่อง
เงินก็มีงานการก็ดีมา

เนาะเทรนด์ช่วงนี้มันกำลังมาเพราะฉะนั้นละครปีหน้าเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรักต่างวัยแบบนี้ก็ต้องรอดู